อ่ะใช่ครับ
ก็ดูสบายนะ ดูมานั่งชิล สูบบุหรี่ ครับ
แล้วก็มีขวดเบียร์ตั้งอยู่ด้วยคุณผู้ชมเออเหมือน สังสรรค์อย่างเงี้ย
สังสรรค์ เขาบอกว่าสั่งอาหารจานใหญ่ชุดใหญ่มากินกันเลยนะ
เออแล้วในโต๊ะก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ ในจำนวนผู้ชายสามคนที่อยู่อยู่ในโต๊ะเนี่ย
หนึ่งในนั้นคือนายหัวหยงฟาน ครับ
ขอทานจีนรายชื่อลำดับที่สี่ครับ
ที่เราทำลูกศรชี้ไว้ให้ แล้วก็มีขอทานชาวจีนเป็นผู้ชายที่มีแผลมีใบหน้ามีหูอานี่ ครับ
นี่หัวหยงชาญนะหัวหยงฟานนะครับ
ย้อนกลับไปคุณผู้ชมฮะในบนโต๊ะเนี่ยเราเปิดภาพคู่กันให้ดูเลย
มีผู้ชายลักษณะน่าจะเป็นชาวจีน สวมเสื้อเสื้อยืดแขนกุดสีเทา

เนี่ยจ่ายค่าอาหารแล้วก็ค่าเครื่องดื่มให้กับทางร้านที่ทั้งหมดนั้นนั่งอยู่ครับ
นี่คือคุณคิดคุณรู้ไหมว่ากินไปมื้อนั้นเท่าไหร่ เท่าไหร่?
สองพัน บาท คุณผู้ชมโอ้โห โอ้แล้วคือเอาแบงค์ยี่สิบนี่คือแบงค์ที่ได้มาจากการขอทาน
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิคุณผู้ชมเวลาเราให้เงินขอทานนะ

หรือถ้ามีก็น้อยมากส่วนใหญ่ก็แบงค์ยี่สิบ ค่ะ

แล้วผู้ชายชาวจีนเสื้อเทาเมื่อกี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ไปจ่ายให้ทางร้านครับ
ส่วนผู้หญิงในโต๊ะจะมีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง
เสื้อยืดสีฟ้าแล้วก็หญิงเสื้อสีขาวทับชุดเอี๊ยมสีดำเนี่ยนั่งอยู่
บนโต๊ะอย่างที่บอกคือทั้งอาหารทั้งเบียร์ก็ตั้งอยู่ด้วยครับ
เป็นหลักฐานล่าสุดเลยที่คุณกันจอมพลังจะส่งให้เจ้าหน้าที่เอาไปแล้วก็เอาไปตรวจสอบด้วย
หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยพนักงานร้านให้ข้อมูลว่า ขอทานกับกลุ่มคนในคลิป
เคยมานั่งดื่มกินกันครั้งหนึ่งครั้งนะสักเดือนสองเดือนก่อน
ครับ จ่ายค่าอาหารในสองพัน

โอ้โหน่าจะพกเงินมาไม่ต่ำกว่าแสนเลยนะ

แบงค์พันธุ์เป็นปึกฟ่อนเลย

ผู้หญิงที่ตัวอวบหน่อยคุณผู้ชม
พนักงานเขาบอกว่าดูแล้วน่าจะเป็นหัวโจกอะ

แล้วก็มีชายสูงอายุอีกคนนึงถือเงินให้ขอทานทั้งหมดครับ

ฟังพนักงานร้านให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ครับ

แล้วก็ผู้หญิงแบบรูปร่างอวบอวบหน่อย
สองสามคนก็รู้สึกว่าจะเป็นน่าจะประมาณ น่าจะเป็นเจ๊ใหญ่

ก็น่าจะเป็นแสนได้มั้งคะ
เพราะว่าแบบมันเป็นปึกเลยอะ
หรือว่าจะเยอะกว่านั้นก็ไม่แน่ใจ

กินสั่งต้มยำหม้อใหญ่เลยนะ

นเลยนะฮะบอกกินหรูอยู่สบาย

แล้วก็ไปซื้อเหล้ามาจากร้านสะดวกซื้อ

อีกหนึ่งเบาะแสที่ส่งไปยังคุณกันจอมพลังก็คือเนี่ย
พวกนี้มีแหล่งกบดานอยู่นะเป็นห้องพักคุณกันก็ไป
ไปพบว่าห้องพักนั้นราคาคืนละสามร้อยบาทแล้วก็ห้าร้อยบาทครับ
ก็ไล่ตามราคาตามขนาดห้องไป
แล้วแก๊งขอทานเนี่ยอาจจะเหมาเช่าเป็นรายเดือน
ถ้าตกเดือนเดือนนึงก็ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่เจ้าของห้องพักก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยข้อมูลครับ
อัน นี้ก็เข้าใจ ได้ เป็นสิทธิ์ของลูกค้า อันนี้เราก็เข้าใจ ได้
คุณกันก็จะเอาหลักฐานทั้งหมดนี้ส่งให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับ
เนื่องจากชัดเจนแล้วว่าแก๊งนี้มีผู้เกี่ยวข้อง
เป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่เปิดให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมที่ตัวอวบเนี่ยนะ
แล้วก็ชายสูงอายุที่ใส่เสื้อเทานับเงินเป็นฟ่อนนั่นแหละคุณผู้ชม

For me now. อาจจะต้องหาคนที่เขาถือเงิน
ดิอยู่ดีคนปกติเป็นแต่งตัวซอมซ่อเหมือนขอทาน
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าถูกจับรอบนี้น่าจะกลับมาไม่ได้
นะครับเพราะว่าทางไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน
สื่อมวลชนนะหลายๆคนจับตาดูอยู่
ตอนเนี้ย เท่าที่ผมอัปเดตอยู่ที่ตม.

ทางรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พลตำรวจตรีพันธนะ
ความคืบหน้าการตรวจสอบแก๊งขอทานจีนพิการเจ็ดคน
พบว่าทั้งหมดเข้ามาถูกต้องนะ
โดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยว สามสิบ วัน
แต่ท่านก็บอกว่าถ้าเข้ามาแล้วมาทำผิดกฎหมายเนี่ย
แน่นอนต้องโดนผลักดันกลับประเทศต้นทาง
ไม่สามารถจะกลับมาประเทศไทยได้อีกนะครับ
ส่งคลิปส่งหลักฐานอะไรต่างมาให้เขาเยอะนะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังส่งข้อมูลได้เรื่อยด้วยนะคะ